อย่างที่บอกไปว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
และพรุ่งนี้สิบหกมีนาคมวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
ไม่มีกระดาษก็หยิบโทรศัพท์มาแคปเอาไว้

เพราะเราจะไม่บอกให้คุณผู้ชมมองเอง
แล้วแต่ดวงของคุณว่าคุณจะเห็นอะไร
ค่ะ อะไปเริ่มดูกันเลยครับที่เชียงใหม่คุณผู้ชมครับ
เอาโชคมาฝากดูกันนะฮะ

เพราะว่ามันมีผลออกมาตรงกลางลำต้น
คือต้นกล้วยนี้มันอยู่ที่บริเวณโรงเรียนบ้านวังศรีอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านบอกว่าเอ้าก็กล้วยมันถูกตัดไปแล้วเนี่ยข้างบนมันไม่มีต้นแล้วคุณเห็นไหม มันมัน

เออมันเป็นจังซี่อะนะคุณผู้ชมนะฮะ
คือมันโผล่มากลางลำต้นนับไปแล้วเนี่ยนะจำนวนหวีทั้งหมดมีสิบสองหวี

ถ้าเกิดนำไปตีเลขอันนี้ชาวบ้านพูดนะผมไม่ได้พูด
ชาวบ้านว่าเออสิบสองหวีมันต้องเป็นเก้าหนึ่งสองหรือเปล่า

ทำให้ชาวบ้านไปดูเพื่อขอโชคลาภกันไม่ขาดสาย
แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้ลอตเตอรี่น่าจะให้โชค
กับกล้วยที่ไม่มีใบแต่มีลูกออกมาสิบสองหวี

ส่วนชาวบ้านนะคะที่ไม่ได้ไปไกลถึงเชียงใหม่ใช่ไหม
ที่สุโขทัยเขาไปกราบไหว้พระศรีวลีค่ะ
อยู่ในวัดหนองทองในอำเภอเมืองกราบไหว้ขอพรไม่พอ
พกแป้งไปด้วยไปรูปคลำบริเวณไม้เท้า
จริงการกลับไหว้พระศรีวรีคือการขอโชคลาภอยู่แล้ว
เขาก็เอาไปถูแบบนี้ที่ไม้เท้า
ฝากเตือนฝากเตือนอย่าสัมผัสอะไรกันแบบนี้ต่อกันนะ

งวดนี้เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยพอไปรูปไปถูแบบนี้เขาบอกเห็นตัวเลขมันคล้ายค่ะ
มันคล้ายนะเขาก็บอกมาศูนย์สองเก้าเขาบอกแบบนี้

เออเขาก็บอกมาประมาณนี้เอาตามที่เขาเห็นนี่แหละ
ก่อนหน้านี้งวดวันที่หนึ่งมีนาคมเขาบอกมาขอมีคนมาขอพรที่นี่แม่นเหมือนกัน
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่สิบใบได้เงินไปแปดหมื่นบาท
และคนที่ถูกรางวัลเขาก็มาแก้บนเรียบร้อยนะ
เป็นไก่ต้มเป็นกล้วยเป็นประทัดเนี่ยเอามาแก้บนพระศรีวรี
แล้วก็ยังแจกลอตเตอรี่งวด สิบหก มีนาคม
ให้แก่คนที่มาร่วมงานในวันนั้นด้วยนะคะ

กะจะมาแจกลาบโชคลาภให้คนอื่นต่อไง
ถูมากระวังไม้เท้าท่านจะสึกเนอะ

ไปดูเรื่องของสัตว์แสนรู้กันต่อเลยคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ค่ะทีนี้พอข่าวคราวปรากฏออกไป
นี่ก็โอ้โห คนที่วัดต่อมใต้ที่บ้านสันหนองเหนียว

ไปส่องหาเลขเด็ดจากปลาไหลเงินปลาไหลทองในบ่อ
ที่เจ้าอาวาสเขาเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนเนี่ยคุณผู้ชมคะ ครับ
อยู่หน้าองค์พระธาตุนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
บางคนบอกนะคะว่าจะนำเลข
หมู่บ้านทั้งสามแห่งที่จารึกไว้ใกล้ๆกับบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่
นะคะก็ชาวบ้านเขาก็ตีเลขกันไปเนี่ยนะ
แม้กระทั่งที่อยู่ของวัดเองเลขที่สี่หมู่สามเนี่ย
ก็จะนำไปเสี่ยงโชคกันด้วยนะคะเนี่ยส่วนเลข
คือคือเลขหมู่บ้านทั้งสามแห่งคือมันมีหมู่อะไรอะ

สามหมู่สองแล้วก็หมู่สิบสองอันนี้เป็นหมู่บ้านของเขาอะนะ

เอาส่วนบรรยากาศในวัดโพธารามอำเภอสังคบุรีจังหวัดชายนาฏครับ
คือคักเหมือนกันเพราะว่าคนไปขอโชคขอลาบแล้วก็เอาแป้งฝุ่นไปขัดขัดถู
เพื่อหาเลขจากเรือไม้สักทองหรือว่าเรือเก่งจีนอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
เรือลำนี้มีประวัติว่าให้โชคลาภเจ้าของเดิมมาแล้วจนร่ำรวยต่อต่อกันมาหลายรุ่น
โดยเจ้าของเรือเคยถูกรางวัลใหญ่คือรางวัลที่หนึ่งมาเมื่อหกสิบปีก่อน
สมัยนั้นเนี่ยเงินรางวัลอยู่ที่ห้าแสนบาทนะครับ
แต่ว่างวดนี้ชาวบ้านเขาก็ไปส่องแล้วเขาก็เห็นกันล่ะคุณผู้ชมเนี่ย
เขาบอกเขาเห็นเราก็ไม่ได้เห็นเหมือนเขาอะเนาะ

เขาก็ถ่ายรูปเขาบอกว่าเนี่ยเลขมันปรากฏตอนนี้
แต่เรามองไม่เห็นไงแล้วแต่คุณผู้ชมจะเห็นแล้วกันนะครับ
ค่ะ ส่วนที่วัดจุฬาจินดารามในอำเภอหนองเสือปทุมธานีค่ะ
ช่วงนี้ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่นุ้ย
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีคนได้โชคได้ลาบ
เขาก็เลยเอาน้ำแดงมาแก้บนแบบนี้คุณนิ่มแสงเทศ
เป็นหนึ่งในคนที่โชคดีแล้วก็เอาน้ำแดงมาแก้บน
มาขอโชคลาภอีกสักครั้งซิด้วยการล้วงหายเสี่ยงเลข
เขาบอกว่าวันนี้เขาล้วงได้ยี่สิบสองกับสามสิบสี่
และหลังจากนั้นไปเลยค่ะที่แผงลอตเตอรี่
ไปตามหาเลขที่เขาเจอ นางสาวพัชรดาธรรมศาลา
บอกว่าปลายเดือนก่อนมากราบไหว้มาขอพรไอ้ไข่นุ้ยเหมือนกัน
ถูกเลขท้ายสามตัวด้วยก็เลยแวะมาแก้บน
ขอโชคลาภอีกทีวิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ
ล้วงหายเสี่ยงโชคเธอได้เลขยี่สิบไปนะคะ
บอกขอถูกอีกทีแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะมาแก้บนใหม่นะคะ
ชัดเจนนะคะ ไปดูกันต่อที่วัดหลักศรีราชสโมสร
ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยคึกคักไปด้วยชาวบ้าน
ที่ไปร่วมงานประจำปีนมัสการหลวงพ่อโต
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำดำเนิน
ปีนี้มีขบวนแห่องค์หลวงพ่อโตจำลองนะคะ
ทั้งทางบกแล้วก็ทางเรือด้วยยิ่งใหญ่งดงามมากๆ
ชาวบ้านพลาดไม่ได้เมื่อมาปิดทององค์หลวงพ่อโตแล้ว
ก็ต้องไปแวะดูรถแห่คุณผู้ชมเนี่ยค่ะอันนี้ทางน้ำเมื่อสักครู่นี้
เป็นรถแห่ทางทางบกเนี่ยนะคะ นี่ทั้งทางน้ำทั้งทางบกเลย นี่
ไปส่องรถนะคะทะเบียนรถที่เป็นรถแห่องค์หลวงพ่อโต

ใช่เขาไปส่องดูทะเบียนเนี่ยเจอทะเบียนรถคันนี้ก็คือ
ลอลิงเก้าสองเก้าสามกรุงเทพหวังจะนำไปเสี่ยงโชคกันไป
นอกจากนี้พบว่าตามแผงลอตเตอรี่ในบริเวณงานเลขต่างๆ

ขายดิบขายดีจนหมดเกลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเวลาเปิดงานนะคะ
แล้วก็เลขเวลาเรือขบวนแห่ออกจากหน้า
เวลาเปิดงานคือตีห้าสามสิบ นะ อืม
เวลาขบวนเรือออกก็คือแปดโมงสิบเจ็ด

ไปต่อที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

ส่องหาจาก ขันน้ำมนต์บ้างต้นตะเคียนทองบ้าง
อายุก็สี่ร้อยปีแล้วนะครับมีขนาดสามคนโอบความยาวสิบเมตรนะฮะ
ตะเคียนเต็มไปด้วยแป้งคนก็ไปทาถูทาถูกันไปขาวโพนนะครับ
แต่ว่าที่ทำให้ฮือฮามากเพราะว่ามีนักแสดงช่องสามไป
ร่วมงานเนี่ยคุณโบนัสนะฮะเขาก็ไปพร้อมด้วยคุณปาร์คนะ
ไปทำบุญวันเกิดกันพร้อมกับไปส่องหาเลขกับชาวบ้านด้วยเช่นเดียวกัน
ทั้งคู่ก็ไม่ได้เปิดเผยว่าเห็นอะไรแล้วนะครับนะฮะ
ด้านคุณอุสาชมชื่นสุขแม่ค้าจากนครปฐมเขาก็ไปส่องหาเลข
เขาบอกว่าเขาก็เห็นเหมือนกันแหละ
แปดบ้างสามบ้างอะไรก็ว่ากันไป

เราบอกไปมันก็คงไม่ตรงกันหรอกนะครับ
มีที่วัดศรีสะเกดขออภัยนะคะ

ชาวบ้านไปขอโชคลาภจากไม้กลายเป็นหินมีหลายสิบท่อนเลยนะ
ชาวบ้านเชื่อว่านี่เป็นไม้ตะเคียนดึกดำบัน

ไม้กลายเป็นหินเหล่านี้จะให้โชคแก่คนที่มากราบไหว้
แล้วก็มีชาวบ้านเคยถูกลอตเตอรี่หลายงวดมาแล้วด้วยนะคะ
คนที่มากราบไหว้พิธีขอโชคทำยังไงล่ะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่แป้งนั่นแหละ เอาแป้งไปลูบ

เอาส่องหาเลขเด็ดงวดนี้ชาวบ้านเขาก็บอกว่าก็เจอเยอะเหมือนกันนะ

ตรงกันว่ามีแปดกับสาม
ความเชื่อสู่บุคคลนะฮะชาวบ้านเขาบอกมาเราไม่ได้บอกเองนะ
ค่ะ อยู่อีสานละไปที่นี่กันหน่อยนะคะ อืม
เกาะคำชโนธนะคะอุดรธานีนักเสี่ยงโชคนักท่องเที่ยวก็พากันไป
ไหว้พระขอพรหลวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประทุมมาคึกคัก
แต่ว่าไม่หนาแน่นเหมือนเคยส่วนใหญ่หวาดกลัวเรื่องของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขายืนยันนะคะว่าทำความสะอาดพื้นที่ทุกวัน
โดยเฉพาะตามจุดที่ชาวบ้านไปสัมผัสด้วยมือ
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณศาลไหว้ปู่ย่าลำตัวพญานาคแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เขาบอกทำความสะอาดแบบนี้ทุกวันเลย
ชาวบ้านที่ไปส่องเลขเด็ดบริเวณรากมะเดือยักษ์
บอกว่าเห็นตัวเลขคล้าย
อะไรอย่างนี้เขาเห็นเลขคล้ายเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ

น้ำมนต์ดูเอง อ่าส่วนขันน้ำมนต์ดูเอาเองค่ะชัดเจน อะไปต่อที่วัดเจดี
รูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นไปถวายแก้บน
นะแม่ค้าลอตเตอรี่ก็บอกว่าเลขที่ขายดีตอนนี้
คือเป็นเลขหางประทัดของแต่ละคนที่ไปจุดแก้บนเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็มีคนถูกจากหางประทัด
กันไปตรงเลยนะฮะเลขท้าย
ส่วนงวดนี้ก็มีคนไปซื้อจนหมดเกลี้ยงเหมือนกันเขาไปซื้อเหมาเลข สองห้าหกแปดนะครับก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะ
ครับนี่แหละ เยอะนะงงไปหมดแล้วเนี่ย ก็ฝากเตือนด้วยนะคะว่าคืนนี้ยังคงเป็นคืนหมาหอนอีกวันหนึ่ง
หลายพื้นที่ควรจะแบบมีนักเสี่ยงโชคกันเยอะ

บางทีเราเอาไปสุมหัวกันดูเลขดูขันน้ำมนต์ดูต้นตะเคียน
ระวัง โรคกำลังมาย้ำว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อสู่บุคคล อืม
คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะครับ